สำหรับใครที่รอคอยการสัญจรของเรา
ถูกต้องครับกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

บอกเลยว่าเราอยู่ที่จังหวัดลำพูนเจ้า

เพราะเขาบอกว่าหันแบบส่งออก
โอ้โหหันไปต่างชาติต่างประเทศแล้ว

แต่มีคนนึงเขาบอกไม่กลัวหรอก

ขึ้นรถทงรถทัวร์ขึ้นเครื่องบินไปเลย
แบบไกลทองแน่ เฮ้ย คาถาอะไรไอ้เข้ โอมไอ้เข้จงไป ไม่ใช่จระเข้ที่มันเป็นๆแต่เป็นจระเข้หันที่ได้รับการ
ผาแล้วก็ย่างไฟมาอย่างดี อ่าไม่ได้มีจระเข้หันอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วย เฮ้ยมีจระเข้หันอย่างเดียวหรือเปล่า

วัวหัน หมูหัน จระเข้หัน แพะหัน แกะหัน ห่านหัน นกกระทาหัน นกกระจอกเทศหัน ไก่งวงหัน อะไรที่เป็นตัวเราจับมาหันได้หมด
โอ้โห คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่าที่วัวหันอินเตอร์ลำพูนเนี่ยเขาเชี่ยวชาญด้านการหันจริงๆ
เพราะพี่เอ็กซ์เจ้าของร้านรุ่นที่สองเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยได้รับอย.รับรองว่าผ่านมาตรฐานปลอดภัยกินได้ไม่ตุยแน่นอนจ้า
ไปดูขั้นตอนกันโอ้โหรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมจากที่เคยกลัวน้องเข้ตอนนี้เนี่ยอยากชิมน้องเข้ซะแล้ว
ก็ดูสีสันตอนน้องโดนย่างสิครับมันช่างน่ากินซะเหลือเกินแหมใครจะอดใจไหวซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาการันตีว่าเขาคือเจ้าแรกที่ทำจระเข้หัน
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของพี่เอ็กซ์เนี่ยครับเขาก็ทำแค่หมูหันนี่แหละแต่พอพี่เอ็กซ์เข้ามาสานต่อเขาบอกว่าเขาเนี่ยหันได้หมด
อะไรที่อร่อยเขาจับย่างหมดเลยล่ะครับ แล้วที่นี่เนี่ยเขาก็มีฟาร์มเป็นของตัวเองด้วยรับรองว่าจระเข้ของที่นี่เนี่ยสดแน่นอนครับ
ใครที่อยากลิ้มรสน้องเข้ก็ไม่ต้องห่วงนะเขามีบริการส่งทั่วไทย
มีทั้งแบบลัดฟ้าบินไปส่งส่งตรงทางบกก็มี
รับรองน้องเข้ทั้งตัวบุกถึงบ้านแน่นอนครับ โอ้โหคุณรู้ไหมคุณทำให้มุม
การเห็นจราเข้ของดิฉันเปลี่ยนไปหลังจากนี้ฉันจะวิ่งเข้าใส่จราเข้เลย โดดลง
มีออย่อระปรองอร่อยสะอาดและปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเขามีส่งทั่วไทยเลย

หรือแม้กระทั่งจราเข้หันนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้เราหิวแล้ว งั้นก็แยกย้ายไปกินไอ้
แต่ตอนนี้เราหิวเลยนะครับงั้นก็แยกอย่าง
มีของเด็ดเอาไว้เสิร์ฟคุณอีกเพียบติดตามใน